แล้วก็พลัดตกต้องระมัดระวังกันด้วย

ก็เลยต้องยืนอยู่แบบนี้แล้วมันไม่มีที่กั้น

ต้องจับราวให้ดี
แต่ปรากฏว่าเป็นช่วงจังหวะของรถออกตัว
แล้วก็เด็กนักเรียนหญิงก็เซธลา
และอีกสักครู่หนึ่งก็จะเห็นว่าพัดตกลงมา
แล้วก็ถูกลากไปตัวครูดไปกับพื้นถนน
โดยที่รถเขาก็ไม่รู้เลยนะ

ใช่แล้วเขายังไม่ได้ปล่อยมือมาทันทีไง

คนข้างในรถพยายามที่จะคว้ามือเธอ
พยายามที่จะยึดมือเธอไว้

เพราะว่ารถก็ออกตัวไปค่อนข้างเร็วพอสมควรเหมือนกันนะครับ

บริเวณจุดเกิดเหตุบริเวณหน้าตลาดเจ้าพระยา

แล้วก็ทราบว่านักเรียนที่พลัดตกจากรถโดยสารสองแถว
เป็นนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่เด็กกำลังกลับบ้าน

แต่ก็นี่แหละครับเป็นช่วงเวลาที่รถสองแถวออกตัวพอดี

โดยแม่ค้าขายผลไม้ที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ

ช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงคนร้อง
หันไปดูนะครับก็พบว่ามีอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้น
จากนั้นตำรวจก็เข้ามาแล้วก็มาสอบถามพูดคุยกับเด็ก
แล้วก็มีคนพาเด็กส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะครับ
ซึ่งแม่ค้าขายผลไม้บอกว่าปกติแล้ว
รถสองแถวที่ขับผ่านบริเวณนี้

เพราะเป็นจุดที่มีรถสัญจรไปมาจำนวนมากอยู่แล้วนะครับ
หันไปก็เห็นลงไปกองอยู่ข้างล่างค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเขาทำยังไงกันบ้าง ก็มีเขาวิ่ง

เขาก็ลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมานั่งตรงนี้
รถสองแถวที่วิ่งอยู่ตรงนี้ปกติคนใช้เยอะไหม

แน่นทุกวันเป็นบางคันนะมันมีสองสาย

ที่เห็น เนี่ย
คนในพื้นที่ก็ต้องไปดูกันนะฮะว่า
ตกลงแล้วรถสองแถวมันมีน้อยไปหรือเปล่า
ทำให้คนต้องเบียดกันขึ้นแย่งกันขึ้นนะครับ
หรือว่ารถสองแถวขับเร็วหรือเปล่า

บอกว่าปกติแล้วก็ใช้รถสองแถวเป็นประจำ
รถสองแถวระแวกนี้ขับเร็ว

ต้องเข้าไปด้านในเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ไปอยู่ข้างในแล้วก็จับราวเด็กที่อยู่ในคลิปเขายืนอยู่ตรงที่ยืนที่เป็นสแตนเลสค่ะตรงนั้นมันไม่ค่อยแข็งแรง

ไม่มี ให้เราขึ้นกันได้เต็มที่เลยใช่ไหม คนเขา
ก็ขึ้นเต็มแล้วจนเห็นว่าขึ้นไม่ได้แล้วค่ะ

จากการสอบถามร้อยตำรวจเอก
ธนกฤษสารางามพนักงานสอบสวนสพบังใหญ่
ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุคนขับรถสองแถว
พานักเรียนคนดังกล่าวไปส่งโรงพยาบาล
แต่เด็กได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับแล้วก็ไม่ติดใจเอาความ
แต่จากนี้ไปก็ต้องเรียกคนขับรถคันดังกล่าว
มาสอบปากคำที่สถานีตำรวจ
เพื่อดำเนินการเปรียบเทียบปรับผู้ขับขี่ในข้อหาขับรถโดยประมาทต่อไป
แล้วก็ทางพื้นที่เองก็คงจะต้องดูเรื่องของรถสองแถวนะครับ
เรื่องของจำนวนรถสองแถวเรื่องของการขับรถ
เพราะก็มีเสียงร้องเรียนจากประชาชนเหมือนกันว่า
รถเขาก็ขับเร็วเหมือนกันนะครับ